เหมือนข่าวลือจะเป็นเรื่องจริงขึ้นเรื่อยแล้วนะคะสำหรับกรณี สิบสี่ ปีรักล่มต้นแต้วนั่นเองนะคะ
แต่หลังจากนั้นค่ะมันมีกระแสข่าวลือมาเยอะเลยว่าเหตุผลหลักในการที่รักไปไม่รอดเป็นเพราะว่าแต้วนั้นปันใจไปหาไฮโซนั่นเองนะคะ
แล้วเมื่อวานค่ะเดือดปุดเลยทะลุโซเชียลเลยนะคะ

ข่าวใส่ไข่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยนะครับ
เมื่อวานนี้พิธีกรพี่มดดำเนี่ยเขาเมาส์มอยบอกว่า
ไฮโซประไนพรประพาแฟนเก่าดาราสาววุ้นเส้นนี่แหละค่ะ
เป็นแฟนใหม่แต้วนัทพรโอ้โห
พูดมาแบบนี้ชาวเน็ตตะลึงตาค้างกันเลยค่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวมาเยอะเลยทีเดียวว่า
แต้วโสดเนี่ยมันมีไฮโซหลายต่อหลายคนมารุมจีบแต้ว
พีชพัชระนะคะมารุมจีบแต่ท้ายที่สุดแล้วสองคนนั้นไม่ใช่ค่ะ
กลับกลายเป็นไฮโซประไหนที่คว้าใจสาวแต้วไปได้นะคะ
งานนี้บันเทิงไทยรัฐพยายามโทรสอบถามคุณแม่ของสาวแต้วแล้ว
แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้รับสายนะคะเอาเป็นว่า
รอฟังการยืนยันอีกครั้งจากเจ้าตัวน่าจะดีกว่านะคะ
แต่ว่าตอนนี้โอ้โหคอมเมนต์ก็หลากหลายแนวความคิดอยู่เหมือนกันนะ
เดือดปุดก็มีนะคะบางคนก็บอกว่านี่แหละสิบสี่ปีที่รักล่มไป
แต้วเองเนี่ยเขาเป็นคนโสดอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามีใครมาจีบเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเปิดใจให้ใครก็ได้นั่นเองนะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอฟังจากปากแต้วอีกทีหนึ่งนะคะ